ทุกผู้ชมครับที่ชนบุรีเนี่ยไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตในสภาพเปลือยกายอยู่ในบ้าน
ก็จะเป็นปริศนาหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องฟังจากพยานแวดล้อมนะฮะ
แต่ที่น่าสงสัยก็คือที่ศีรษะเนี่ยมีบาดแผลเลือดแห้งกรังหมดแล้ว
นี่ฮะไม่ใส่เสื้อผ้า
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับทั้งฆาตกรรมหรือว่าลื่นแล้วก็ศีรษะฟาดพื้นเสียชีวิต
นี่เจอศพเมื่อช่วงเช้านะฮะสพเมืองชนบุรีก็ไปตรวจสอบ
เป็นบ้านพักริมถนนเศรษฐกิจตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
จุดตรงนี้นะครับ เป็นร้านอาหารครัวเจ๊น้องนะฮะแล้วมีชั้นลอยอยู่ด้านใน
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายภัยศาลจำเนียนทรัพย์อายุห้าสิบปีนะครับ
เสียชีวิตอยู่หน้าห้องนอนที่ชั้นลอยที่ศีรษะมีบาดแผลแตกนะฮะ
แล้วก็เลือดไหลจนแห้งกรังหมดแล้วมีร่องรอยคราบเลือดเนี่ยมันไหลไปทั่วร้านเลย
ลักษณะเดินไปทั่วพื้นหลายแห่งนี่คือหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
เดี๋ยวต้องไล่ตรวจสอบกันต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ฮะ ลักษณะแบบนี้นะครับ
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปได้คุยกับลูกชายของผู้ตายนะครับ
ลูกชายของนายภัยศาล ชื่อพานุวัฒน์อายุยี่สิบสามปี
พานุวัฒน์บอกว่า เขาเนี่ยเป็นคนมาเจอศพพ่อเป็นคนแรก
ทีแรกเนี่ยติดต่อพ่อไม่ได้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
นี่นะฮะตั้งแต่เมื่อวานนี้วันนี้ก็ขับรถมาดู
มาถึงพบว่าประตูเหล็กม้วนหน้าบ้านเนี่ยไม่ได้ล็อก
เปิดประตูเข้าไปดูเนี่ยเอ้าพ่อนอนเสียชีวิตอยู่บนชั้นลอยแล้ว
สภาพนี่เปลือยกายไม่ได้ใส่เสื้อผ้า ส่วนตัวคิดว่า
สาเหตุการตายถ้าพ่อไม่ถูกทำร้าย พ่อก็อาจจะเมาแล้วล้มหัวฟาดพื้น
ถามว่าสมมุติถ้าไม่ใช่เรื่องการทำร้ายนะเมาแล้วล้มหัวฟาดพื้นเนี่ย
ทำไมไม่ใส่เสื้อผ้า ทำไมมีรอยเท้าแบบเปื้อนเลือดอะไรอยู่เต็มไปเลย
พนุวัฒน์เชื่อว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าพ่อเนี่ยล้มตอนกำลังจะไปอาบน้ำหรือเปล่า

เวลาเดินอยู่ชั้นล่างของบ้านเนี่ยส่วนมากพ่อจะใส่รองเท้าแตะเดินด้วย
ก่อนล้มเนี่ยพ่อคงเมา น่าจะเดินเซไปถูกโต๊ะนั่งกินก๋วยเตี๋ยว
จนน้ำปลาพวกน้ำปลาพริกน้ำส้มสายชูเครื่องปรุงอะไรพวกนี้มันตกลงมาแตก
พ่อเนี่ยยังเดินไปอาบน้ำจนเสร็จแล้วคงพยายามเดินขึ้นชั้นลอยเพื่อกลับไปนอน
แต่อาจจะหมดแรงวูบไปก่อนอะไรประมาณอย่างนี้
วันอาทิตย์โทรหาแล้วเขาไม่รับก็นึกว่าเขานอน
แต่พอวันจันทร์เขาไม่มาทำงานสักทีก็เลยโทรหาแล้วไม่รับแล้วก็เลยเข้าไปดูมาเจอ
เขาน่าจะเมาครับ น่าจะเมา แล้วล้มแล้ว น่าจะคิดว่าตัวเองยังไหว แบบ ไม่มีอะไรปกติ
แล้วก็น่าจะขึ้นไปจะนอนแต่ เหมือนกับว่า แรงไม่ถึงหมดแรงก่อน
ก็เลยนอนตรงนั้นแล้วก็น่าจะเสียเลยเป็นไปไม่ได้เลยครับ
เพราะเขาไม่พาคนนอกเข้าบ้านอยู่แล้วไม่พาเพื่อนไม่พาอะไรถ้ากินกินอยู่บ้านก็คือกินคนเดียว
ไม่ติดใจอะไรครับ น่าจะ ล้มแหละ
นี่ลูกชายสันนิษฐานนะฮะคาดว่าพ่อเนี่ยอาจจะล้มตั้งแต่ข้างล่างนั่นแหละ
แต่อาจจะไม่รู้ตัวว่าถึงขั้นหัวแตกเลือดออดพยายามจะเดินขึ้นข้างบนแล้วก็ไปหมดแรงเสียชีวิตตรงนั้น
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าปกติเธอกับสามีไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับทำงานคนละจังหวัด
นายภัยศาลสามีเนี่ย จะติดเหล้ามาก คือติดเหล้าแบบที่ว่าต้องดื่มเหล้าขาวทุกวันน่ะ
วันศุกร์ที่ผ่านมายังคุยโทรศัพท์กันอยู่เลย ซึ่งตอนที่คุยโทรศัพท์กันเสียงของสามีก็ฟังดูเมามาก
พอมาเสาร์อาทิตย์ติดต่อไม่ได้ จนกระทั่งวันนี้ลูกชายไปเจอศพ ส่วนตัวไม่ติดใจ
เชื่อว่าสามีคงเมาแล้วล้มหัวฟาดพื้นเพราะก่อนหน้านี้เคยล้มแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
และทุกครั้งเขาก็จะดื้อคือไม่ไปหาหมอ ส่วนจะมีคนมาทำร้ายมีคนเข้ามาขโมยของอะไรหรือเปล่า
เธอมองว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะในบ้านไม่มีของหายเลย แล้วสามีไม่เคยมีเรื่องกับใครด้วย เจอเพื่อนก็จะแวะกินกับเพื่อนแต่ไม่เคยเอาใครเข้ามากินในบ้าน เกิดถ้าอยู่บ้านวันหยุดอะไรเงี้ยแกก็จะกินของแกคนเดียว
เพราะว่าจะว่าคนอื่นเข้าไปหาคงไม่ใช่หรอกจะโดนทำร้ายหรืออะไรคงไม่ใช่ เพราะเขาเข้าบ้านปุ๊บเขาปิดประตูไม่มีไม่เคยมีให้ใครเข้าไปคงไม่ใช่
จากว่าเขาโดนทำร้ายหรืออะไรหรอก เพราะว่าแกกินของแกประจำอยู่แล้ว
ตอนนี้ลูกชายบอกว่ากินหนักมากเลยแม่
แล้วเขาบอกเมื่อวันศุกร์ที่พ่อโทรหาเขา
เขาก็บอกว่าเสียงพ่อเมามาก

แต่เกิดถ้าแกป่วยหรืออะไรอย่างนี้ก็ยังรู้ว่าแกป่วยเนอะ
ยังรู้เวลาได้
แต่นี่ไปแบบนี้มันเร็วเกิน

บอกว่าปกตินายภัยศาลผู้ตายเนี่ย
เขาจะเดินข้ามถนนไปซื้อของกินทุกวันค่ะนี่นะฮะ
แต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่เดินออกมาซื้อของเลย

แต่ไม่ได้คิดถึงขั้นที่ว่าเอาจะเสียชีวิตอยู่ในบ้าน

คือเจอทีไรก็เมาทุกครั้งเพื่อนบ้านบอก

ก็คาดว่าอาจจะเมาแล้วล้มเองมากกว่า

มันอาจจะบอกไม่ถูกอะ
พอแกพอไปถึงนู่นแกก็คงจะสิ้นลมก่อน
บางทีก็เห็นแกมาห้าโมงหกโมงเย็นแกก็จะเข้าบ้านแล้ว
พอเข้าปั๊บแกจะเดินข้ามตลาดซื้อข้าว ก็กลับมาก็ปิดบ้านเงียบเลย

ไม่มีเอะอะโวยวายอะไรกับใคร
เมาปิดบ้านนอนเลย อยู่คนเดียวของแกงั้นแหละ
แต่สพเมืองชนบุรียังไม่สรุปสาเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าจะเป็นการฆาตกรรมทำร้ายร่างกายหรือว่าประสบอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตเองนะฮะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบบาดแผลของผู้ตายในเบื้องต้นเนี่ย
มันยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นการล้มแล้วศีรษะฟาดพื้น
แล้วเลือดออกมากจนเสียชีวิตหรือเปล่าหรือจะถูกใครทำร้าย
ถามว่าบาดแผลเนี่ยที่แตกเนี่ยใหญ่ไหมตำรวจบอกว่าก็ใหญ่พอสมควร
ค่ะเดี๋ยวต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะฮะ
ให้ผลออกมาก่อน กล้องวงจรปิดที่บ้านเนี่ยไม่มี
ในระแวกใกล้บ้านไปตรวจสอบแล้วมีแต่ไม่สามารถกู้ไฟล์เปิดภาพได้
ทีนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องไปไล่ต่อนะฮะก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุ
ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนที่เสาร์อาทิตย์เขาจะหายเงียบอยู่ในบ้านเนี่ย
ว่ามีใครต้องสงสัยเข้ามาในบ้านหรือไม่เนื่องจากปกติอยู่คนเดียวด้วย
นี่นะฮะเดี๋ยวต้องรอการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม